แต่มันไปพ่วงอยู่ใน

ว่ามีเพื่อนสองคนผู้ชายกินเหล้าด้วยกัน

รู้ข่าวว่าแฟนตัวเองกำลังจะโดนจับเพราะว่าไปแทงเพื่อน

แต่บังเอิญเขาเป็นใบ้ไม่ได้ยินด้วยรถไฟวิ่งมาพอดีชนร่างของผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต
ยังไปไม่ถึงแฟนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมมันกลายเป็นสองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องเดียวกัน
ทีมกู้ภัยนะทีมอาสากู้ภัย พรมธรรมสี่คิ้วช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนายถาวรสวนชอบอายุสี่สิบปีคนนี้
อาการก็เมาอยู่นะบาดเจ็บด้วยโดนแทงนะฮะมีบาดแผลชะกันที่บริเวณหน้าท้องด้านซ้าย
เห็นลำไส้เลยคุณผู้ชมไส้ทะลักออกมาเลยครับแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ นายถาวรคนนี้นะเป็นคนเร่ร่อน
มักจะตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนใกล้กับที่ว่าการอำเภอศรีคิ้วเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนแต่ไม่นานก็มีเสียงทะเลาะกันเอะอะโวยวายอย่างรุนแรงนะฮะ
กระทั่งเพื่อนในวงเล่าเนี่ยนะฮะใช้มีดปลายแหลมแทงนายถาวรจนบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
เบื้องต้นตำรวจภูทรศรีคิ้วก็นำกำลังออกติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
กระทั่งจับได้ที่บริเวณสถานีรถไฟสีคิวนะครับ และระหว่างที่ตำรวจไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ นะฮะ
มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาอีกฝากฝั่งหนึ่งคุณผู้ชม มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีพยายามวิ่งข้ามทางรถไฟไปหาผู้ก่อเหตุ
โดยที่เขาไม่ได้ยินเสียงตะโกนห้ามของคนที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่ารถไฟกำลังจะมา
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ถูกรถไฟชนจนเสียชีวิตคาที่ และจากการตรวจสอบในร่างกายไม่ได้มีของมีค่า
ไม่มีบัตรยืนยันตัวบุคคลแต่ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าคนนี้ภรรยาผมเองครับอืม
ภรรยาผมเองคุณตำรวจนะฮะช็อกเลยครับตำรวจภูทรศรีคิ้วบอกว่า
เหตุการณ์นี้เริ่มจากตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุที่ไป
แทงกันในวงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนต้น
ตามมาจนเจอที่สถานีรถไฟตรงนี้ หลังจากนั้นก็มีผู้หญิงคนนี้
ไม่ทราบชื่อวิ่งข้ามมาครับ

ตำรวจก็เลยพาผู้ต้องหาเดินไปดูที่เกิดเหตุ
ไปดูภรรยาตัวเองที่ตายอยู่เนี่ยครับ
ปรากฏว่าผู้ต้องหาก็บอกว่าเนี่ยฮะภรรยาผมเอง
ซึ่งคาดว่าน่าจะรู้ว่าตัวเองโดนจับแล้ววิ่งมาหาไง
แต่เนื่องจากภรรยานั้นหูหนวกเป็นใบ้ก็เลยทำให้ไม่ได้ยินของเสียงรถไฟ
ก็เลยถูกรถไฟชนจนเสียชีวิต
แต่ฝ่ายผู้ชายก็ต้องถูกเข้าคุกในข้อหาก็ไปแทงคนบาดเจ็บ
ผู้หญิงภรรยาก็เสียชีวิตจากรถไฟชน
ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องเดียวกันแต่เป็นสองเหตุการณ์นะครับ